สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าราคาทองคำในไทยจะทะยานแต่ระดับ
สามหมื่น บาทต่อบาททองคำและอยู่ระดับ สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่น บาท
มาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ซึ่งนี่เป็นผลจากราคาทองคำ
ตลาดโลกที่มีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ราคาทองคำทะยานสูงถึง สองพันสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นครั้งแรกค่ะ
แล้วอะไรคือปัจจัยของนิวไฮครั้งนี้คำตอบสั้นๆก่อนไล่ลำดับเรื่องราวก็คือ
และความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยของสองมหาอำนาจทางเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาและจีน
ก็ทำให้นักลงทุนขวัญภาวะค่ะจนถึงขนาดรีบกรูกันไปซื้อทองคำ
ด้วยความมั่นใจว่านี่คือที่หลบภัยที่จะสามารถเก็บรักษาความมั่งคั่งของพวกเขาเอาไว้ได้
หากเทียบตั้งแต่ต้นปีนะคะราคาทองคำเพิ่มขึ้นแล้วกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
โดยจากข้อมูลของสมาคมตลาดทองคำแห่งลอนดอนนะคะแค่วันที่สามสิบกรกฎาคมเพียงวันเดียวนะคะ
ทองคำก็มีการเปลี่ยนผู้ถือครองมากถึง แปดสิบเก้าจุดสามหก ล้านออนซ์ มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ค่ะ
และนับจากนั้นนะคะจนถึงวันที่ สาม สิงหาคม ระยะเวลา ห้า วัน ก็มีการเปลี่ยนผู้ถือครองกว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านออนซ์ มูลค่ารวมกว่า สี่แสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์ค่ะ
ปกติแล้วนะคะเป็นที่รู้กันว่าหากมีปัจจัยที่น่าหวาดวิตกก็จะมีการย้ายเงินจากธนาคารและตลาดหุ้นเข้าสู่โลหะมีค่าอย่างทองคำนะคะ
และครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ ความสับสนอลหม่านทางเศรษฐกิจในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ก็พิสูจน์ได้ว่าทองคำคือที่หลบภัย หรือสินทรัพย์ปลอดภัย ตัวเลือกที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่ไม่มีความมั่นคงและความไม่แน่นอนสูงค่ะ
รวมแล้วมีถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ตัน มากกว่าเงินสำรองของธนาคารแห่งอังกฤษถึง สี่ เท่าค่ะ
สภาทองคำและธนาคารกลางแห่งบอสตัน
ก็แสดงให้เห็นค่ะว่าปีนี้มีนักลงทุนกลับเข้ามากว่า
เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลกที่ประสบกับการติดลบเลขสองหลัก

ซึ่งจากการรายงานวิจัยของสภาทองคำโลกนะคะเห็นได้ว่า
มีมูลค่าประมาณ สองแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์
ขณะที่รัฐบาลสหรัฐนะคะถือครองทองคำสำรองทั้งหมด แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตัน
กลายเป็นผู้ถือครองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ
แน่นอนว่าราคาทองคำที่ทะยานพุ่งสูงขึ้นนะคะ
และเมื่ออัตราดอกเบี้ยยังคงอยู่ระดับต่ำ
นักลงทุนจึงต้องพิจารณาหาสินทรัพย์มีค่าที่หลากหลายค่ะ
ซึ่งช่วงเวลาที่ไม่มีความแน่นอนนี้ถามว่าทำไมพวกเขาถึงพุ่งไปที่ทองคำ
ลองคิดกันดูนะคะว่าในสภาวะที่อัตราดอกเบี้ยต่ำเตี้ย
หากอยากฝากเงินสดไว้ในธนาคารก็แทบมองไม่เห็นกำไรเลยค่ะ
และก็มีความเป็นไปได้อีกว่าธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการดูแลจากคุณด้วย
แห่ซื้อทองคำนะคะไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งจริงที่นักลงทุนเอเชียและแอฟริกานิยม
ก็เป็นตัวดันให้ราคาทองคำสูงมากขึ้นไปอีกได้เรื่อยเช่นกันค่ะ
ส่วนใครที่มีความกังวลและไม่มีความมั่นใจนะคะ
หัวหน้าทีมวิจัยแห่งสภาทองคำโลกก็แนะนำว่าสามารถซื้อทองได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ
ความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเพียงแค่นักลงทุนเท่านั้นนะคะ
เพื่อเก็บรักษาทองคำแท่งค่ะ นั่นหมายความว่าอนาคตอยู่ในมือคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับนายหน้าค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะเรารู้แล้วว่านักลงทุนมีส่วนในการสนับสนุนทองคำในช่วงเวลาที่เปราะบางนี้
หากจะบอกเหตุผลง่ายก็เพราะทองคำคือสินทรัพย์ปลอดภัย
ที่สามารถรักษาไว้และมูลค่าเพิ่มขึ้นแน่นอน
และหลายคนสงสัยนะคะว่าราคาทองคำจะพุ่งสูงไปได้อีกแค่ไหน
จากการรายงานของสภาทองคำโลกก็พบว่า
ราคาทองคำได้ทำลายสถิติสูงสุดในเงื่อนไขดอลลาร์ไปแล้ว
แต่หากเทียบเงินเฟ้อมันก็คงไม่ได้มากเท่าระดับที่เคยเห็นในเดือนมกราคม สองพัน
ที่เป็นภาวะตกต่ำทางเศรษฐกิจก็ทะยานถึง สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ
กลับมาปัจจุบันนะคะจากการคาดการณ์ของธนาคารแห่งอเมริกา
มีความเป็นไปได้ว่าราคาทองคำอาจแตะถึงระดับ สามพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อาจทะยานถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็เป็นได้ค่ะ
และแม้จะยังประเมินไม่ได้นะคะว่าราคาทองคำจะหยุดอยู่ที่เท่าไหร่
หากความกลัวของนักลงทุนลดลง แต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็ถูกเรียกขานไว้ว่าเป็นปีแห่งการตื่นทองค่ะ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ